แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน้ำลายสอแล้ว
เพราะดิฉันแอบอ่านข้อความไลน์ส่งมาเยอะมากเลย
เกี่ยวกับเมนูที่ยั่วน้ำลาย

มะปรางมะม่วงน้ำปลาหวาน

เห็นไหมแค่พูดก็น้ำลายสอน้ำลายแตกแล้วคุณ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพาไปดูเหล่าบรรดาอเจ้าทั้งหลาย

คราวนี้มาดูการทำน้ำปลาหวานแบบลีลากันบ้าง
ดูลีลาของอเจ้าทั้งหลายว่าจะเด็ดสรตีขนาดไหนค่ะ
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น

จำมุมมมั้ยไหนเนี่ย
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น พอแล้วจะบูมบูมไปไหนเนี่ย

นี่การะเกดท่านเมื่อสักครู่นี้ท่าทางจะไม่ได้นอนนะฮะ
ตอบตาคล้ำเล็กน้อยนี่คือแม่การะเกดนะ

เออดูสิ
น่ารักเลยนะคะลีลาเด็ดกันขนาดนี้สุดยอดเลย
ไม่รู้ว่าในใจอเจ้าเนี่ยตอนทำเนี่ยนะ
ควงมีดอยู่เนี่ยคิดถึงหน้าคุณพี่หมื่นหรือหน้าคุณชนะกันแน่

ควงมีดควงมะม่วงพัดเตากันใหญ่เลยคุณค่ะบันเทิงจริงนะคะ
นี่คืองานงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่ง
และงานกาชาติราชบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
เขามีการจัดการประกวดน้ำมะม่วงน้ำปลาหวาน
ย้อนวิถีแบบย้อนยุคหน่อยนะคะ
ให้อเจ้าแต่ละทีมแต่งชุดไทยมาแบบนี้
แล้วก็เต้นรำประกอบลีลาร้าวใจทำน้ำปลาหวานไปด้วย
รสชาติเป็นยังไงต้องอร่อยด้วยนะ
เดี๋ยวมาดูรสชาติกันอีกทีว่ารสชาติจะเป็นยังไง

ซึ่งสำหรับเกณฑ์การตัดสินจะตัดสินจากลีลาการแข่งขัน
และรสชาติการจัดวางที่สวยงาม
ส่วนที่สำคัญก็คือความสะอาดค่ะคุณ

ซึ่งแต่ละคนแต่ละทีมเขาก็งัดกลมเม็ดเสน่ห์
ปลายจวักออกมาปรุงน้ำปลาหวานด้วยลีลาท่าทางกัน
ร่ายรำโอ้โหไม่ยอมกันเลย
ควงสากควงมีดควงมะม่วง
โยนตะหลิวอะไรกันมีหมดเลยนะ
ไม่มีทัพพีทัพพีมีดนี่ก็อย่าควงแรงนะ

ดูหวัดเสียวเหลือเกิน
คนเสื้อฟ้าสบายฟ้าเนี่ยเสียว
เอาล่ะมาดูกันใครอยากจะสนุกสนานแบบนี้
เชิญชมเลยนะคะการท่องเที่ยวแบบดีแบบนี้
ไปกันได้ที่งานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งนะคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมไปจนถึงหนึ่งเมษายน
ที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ
ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี

ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวคนไหน
ที่มาเที่ยวแล้วแต่งกายได้งดงามอย่างไทย
และมียอดกดไลค์สูงสุด
จะมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้ไปด้วยจ้า

วันเสาร์ที่ผ่านมาไปราชบุรีมา

จะได้มีคนกดไลค์กดไลค์เอาเงินหมื่นนึงกลับบ้าน

คุณนี่นะ ใช่ แหม งก ไม่น่าจะไปประกวดกับเขานะ แบบว่า

ที่นี่แล้วก็ใส่ชุดไทยไปถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปใส่ชุดไทย
ไปแล้วก็โพสต์รูปให้คนกดไลค์เยอะนะเผื่อคุณจะได้เป็นผู้โชคดีนะคะได้รับเงินราง
กรรมเยอะแยะมากมายเลยนะ ใช่เดี๋ยวก็มีงานในช่วงสงกรานต์หลายที่จัดงานก็ใส่ชุดไทยกันไป
ไม่ช้าหรอกใส่เมื่อไหร่ก็ใส่ได้นะคะ